พูดถึงยาบ้าคลั่งยามาอีกแล้วที่โคราช
อันนี้เป็นเรื่องสลดเลยค่ะแล้วก็เป็นแพทเทิร์นเดิม
ลูกชายคลั่งยาฆ่าแม่ตาย
โอ้โหแล้วลูกชายก็อายุไม่ใช่น้อยนะคะอายุสามสิบหกแล้วเนี่ย
เสพยาจนคลุ้มคลั่งทำร้ายแม่ตัวเองจนแม่เสียชีวิต
คือแม่จริงแล้วต้องดูแลคุณพ่อที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงนะ

แต่โดนแบบโดนทุบเขาที่หัวจนตายอะ
ตำรวจตามจับตัวได้
แต่เจ้าตัวปฏิเสธบอกไม่ได้ทำ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในพื้นที่ชุมชนบ้านบัวใหญ่ที่โคราชนะคะ
ตัวคุณแม่ที่เสียชีวิตนะคะชื่อนางบรรเย็นยกบัตรอายุเจ็ดสิบแล้ว

ผู้ก่อเหตุคือนายวีรยุทธ์ยกบัตรหรือในโน้ตอายุ

ทีมข่าวลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
ไปเจอลูกเขยของผู้เสียชีวิตนายมานะอายุ๓
ชี้ร่องรอยชี้จุดเกิดเหตุให้ดูในบ้านและเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง
บอกว่าตัวเองเนี่ยรู้เรื่องจากลูกสาวอายุสิบขวบที่นอนอยู่ในห้อง
บอกว่าได้ยินเสียงยายร้องออกมาเห็นยายนอนอยู่บนพื้น
ส่วนพ่อก็คือตัวพ่อของผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะ

หายใจโรยรินรีบพยุงจับชีพจรชีพจรอ่อนมากตะโกนในบ้าน
ให้รีบช่วยกันพาส่งโรงพยาบาล
แต่ตัวนายมานะลูกเขยเนี่ยบอกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกนะ
ที่แม่ยายถูกลูกชายของตัวเองทำร้ายแบบนี้
เดือนก่อนถูกเตะกรามหักมาแล้วด้วยอะ ลูกสาวที่นอนอยู่ในห้องสะดุ้งตื่นตอนเที่ยงสองนาที
ได้ยินเสียงเหมือนมีคนกระทืบ สามครั้งตึบตึบตึบแล้วก็ มีคนได้ยินเสียงร้องโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสามครั้งซึ่งสอดคล้องกับ ป้าที่อยู่ข้างนอกแล้วก็มี ท่านผู้ชายครับเนาะที่ได้ยินยืนอยู่ตรงหน้าบ้านนะที่ได้ยิน ชาวบ้านได้ยิน เหมือนกันก็คือร้องสามทีโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้วก็เงียบไป
ด้านพี่สาวของผู้เสียชีวิตค่ะนางสิน
นางสินบอกว่าเมื่อประมาณปีก่อน
เคยถูกหลานชายคนนี้ เอาไม้กวาดตีหัวจนบาดเจ็บ
กำลังนั่งกินข้าวอยู่ในร้านอาหารในหมู่บ้านเย็บไปแปดเข็มอะ
นางสินนี่อายุเจ็ดสิบหกแล้วนะเป็นพี่สาวของผู้เสียชีวิต
ก็คือเป็นป้าของผู้ก่อเหตุใช่ไหมคะเคยโดนไปเหมือนกัน
ตอนนั้นหลานชายไม่คลั่งด้วยซ้ำนะอยู่อยู่มาทำร้ายเลย

ที่ผ่านมาก็ได้แต่เตือนว่าระวังนะระวังนะ
กลายเป็นว่าดูสิก็มาก่อเหตุจนแม่ตัวเองตายแบบนี้

อยากให้แบบดำเนินคดีหรืออะไรก็ได้ให้ติดคุกไปนาน
เป็นอะไร แกบอกว่าแกอยากหนี อยากจะถ้าไม่มีสะ นั่นน้ำติดเตียงเนี่ยแกจะหนีแล้ว แกว่าจะแกว่าแกอยู่ไม่ไหวแต่ตั้งแต่เขาเป็นทำกับ ป้าเนี่ย ตอนนั้นมาป้าก็ระวังตัวมาตลอด มาวันเมื่อวันที่แม่เขาจะโดนน่ะเขาจะตาขวางอย่างเงี้ย ป้าเห็นแล้วป้ากลัวป้าก็เลยเดินหนี

โอ้โห คุณป้าป้าของผู้ก่อเหตุบอกกลัวมาก
เคยเตือนเคยคุยกันแล้วในครอบครัว
แต่สุดท้ายมันก็มาเกิดเรื่องเศร้า
ส่วนพี่สาวแท้ของผู้ก่อเหตุ
เล่าให้ฟังว่าน้องชายทั้งดื่มเหล้านะคะ
ทั้งเสพยาเสพติดนะคะ

เขาเสพยาดื่มเหล้าตั้งแต่อายุสิบห้าจนตอนนี้สามสิบหกอะ
ไม่เคยเลิกเลยนะ ไม่เคยเลิกนะคะ

ตอนอายุยี่สิบสองคือหนักมาก
ติดยาหนักมากเมาเหล้าหนักมาก

ตำรวจพาไปบำบัดเดือนนึง
พาไปหาหมอจิตเวท
พอได้ยามาน้องชายก็ไม่กิน

คือตัวพี่สาวของผู้ก่อเหตุบอกว่า
แม่ รักลูกชายคนนี้มากนะ

คือจริงแล้วกลางคืนทุกคนล็อกประตูกันหมดนะคะ
เพราะว่ากังวลกลัวจะมาก่อเหตุร้าย
แม่ไม่ล็อกนะแม่รักลูกรักลูกชายคนนี้

เธอเอาข้าวไปส่งให้น้องชายในห้องขัง

พอน้องชายยังไม่หายเมายังไม่หายคลั่งเลย

น้องชายไม่เศร้าอะไรด้วยซ้ำที่ฆ่าแม่ตายอะ
บอกแค่ว่าอยากออกมาอยากออกมาประกันตัวหน่อยอยากออกมา
พี่สาวบอกไม่เอาแล้วอะคุยกันแล้วในครอบครัวไม่ประกัน
ออกมาแล้วเดี๋ยวก็มาก่อเหตุอีกไม่เอาแล้วค่ะ
อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุดไปเลย
แกก็พูดเป็นภาษาภาษาลาวอะเนอะ
เราว่าแม่เฮ็ดจั่งใดนางแม่นางเบิ่งพ่อเด้อแม่จะไปนอนบ้านป้า

แล้วเราก็เลยบอกว่าโอ้แม่นุ่นนุ่นไม่รู้จะจังใดเอายังไงดี
แกก็ว่านั่งอยู่นี่ล่ะนั่งเหตุงานไปเลยเดี๋ยวแม่ไปแจ้งตำรวจ
ให้ตำรวจอะมา พอมาปุ๊บพฤติกรรมเขาก็เปลี่ยน

คุณผู้ชมคะศพของคุณแม่ก็ครอบครัวบอกว่า
เดี๋ยวจะสวดพระพิธรรมศพสี่คืนนะคะชาปนกิจวันพฤหัสบดีนี้
คือตำรวจยังไม่ได้สอบปากคำผู้ก่อเหตุนะคะ
ไม่ใช่อะไรค่ะยังเมาอยู่ยังคุยไม่รู้เรื่อง
ยังสอบปากคำไม่ได้ยังเมายาอยู่เลยอะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าเบื้องต้นเหมือนเขาก็มีอาการป่วยจิตเวทด้วยอะค่ะ
ก็ต้องไปบำบัดทางจิตก่อนแล้วหลังจากนั้นก็ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ